มาติดตามเรื่องของบรรยากาศวันเด็กทั่วประเทศกันบ้าง

โดยเฉพาะอุดรธานีก็มีไอเดียเก๋นะ
ให้คุณครูมาปฏิญาณต่อหน้าผู้ปกครองว่า
จะตั้งใจสอนเด็กอย่างดีทีเดียว
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
โอ้โหแข่งขันเลยตัวตรง
ใช่ก็ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนชุมชนบ้านหนองเม็ก
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีครับ
คณะครูนักเรียนและผู้ปกครองได้ร่วมกัน
จัดกิจกรรมวันเด็กขึ้นนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นได้แสดงออก
ในกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงตอนเที่ยง
แน่นอนน้องก็แต่งตัวสวยงามแบบนี้มาแสดงกันนะครับ
สำหรับกิจกรรมนอกจากการดันเล่นการแสดงต่างของเด็กแล้ว
ยังมีการแจกกิติบัติพร้อมกับมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน
ที่มีความประพฤติดีเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนคนอื่น
ส่วนคณะครูได้ร่วมกันกล่าวคำเขาเรียกว่ากล่าวคำสัตว์ปฏิญาณตนต่อหน้าผู้ปกครองและนักเรียนว่า
จะตั้งใจสอนสิทธิ์เต็มความสามารถและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ด้วย

ไปต่อที่พยาวครับโรงเรียนอนุบาลพยาวคณะครูและนักเรียน
ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติขึ้นมาในโรงเรียนนะครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนนั้นได้ร่วมกิจกรรมของงานนี้
และเห็นความสำคัญของวันเด็กการจัดงานวันเด็กนั้น
ครั้งนี้ทางโรงเรียนก็มีการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนได้
เล่นร้องรำทำเพลงแล้วก็แจกของขวัญกันทั้งตั้งแต่อนุบาลจนถึงปหกอย่างสนุกสนาน
อันนี้ท่าเต้นฮิตเนอะ
ส่วนที่ลานพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ห้านะครับ
ด้านหน้าสารกลางจังหวัดชนบุรีครับ
พันเอกพิเศษทัศนัยปฐุมทองรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชนบุรี
เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของโรงเรียนอนุบาลชลบุรีนะครับ
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ
ต้องไปเนี่ยลูกฉันเต้นอยู่หลานฉันรำอยู่อย่างนี้นะฮะถ่ายรูปกันด้วย แสดงเหมือนกัน โดนคุณแม่จับ คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กเหมือนกันนะ เด็กเราก็ทำแบบนี้แหละ
ถามลูกหรือยัง ว่าเราอยากไหม

ได้ได้คุณไปรำแล้วก็พี่แจกไง
ข้างล่างเวทีใช่ แต่งหน้าและชุดแพงกว่า
ลงทางใต้หน่อยครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคณะครูโรงเรียนชุมชนวัดสุวรรณาราม
และองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยปริกอำเภอชวางนะครับ
ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติให้กับเด็ก
โดยมีกิจกรรมมากมายที่ให้เด็กร่วมสนุก
เปิดเพลงให้เด็กได้เต้นร้องเพลงเก้าอี้ดนตรีแล้วก็กิจกรรมอื่น